โดยเฉพาะคนที่ใช้รถเล็กอย่างพวกจักรยาน

เหตุการณ์ของนักปั่นชาวฟิลิปปินส์นะคะ
ที่ถูกรถตู้ชนจนเสียชีวิต

รวมถึงทางด้านของการนำศพผู้เสียชีวิตกลับประเทศ

ในช่วงที่เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นกันค่ะ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
จับภาพวินาทีที่รถตู้นั้นเฉียวชน

คุณผู้ชมเขาปั่นจักรยานมาแบบนี้

ก็ชนนายรัสเซลอากาตันดิยกโนอายุ ห้าสิบห้า ปี
ซึ่งเป็นนักปั่นรถจักรยานชาวฟิลิปปินส์
เสียชีวิตอยู่บริเวณแยกสัญญาณไฟหัวเนิน
ถนนสิริโสธรตะมนต์คลองประเวท
อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ช่วงตีหนึ่งวันอังคารที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ
คือนายรัสเซลได้เข้าร่วมการแข่งขันปั่นจักรยานทางไกล
ซึ่งเป็นการปั่นระยะทาง หนึ่งพัน กิโลเมตร
เริ่มต้นจากสพสุวรรณภูมิมุ่งหน้าไปจังหวัดตราด
แล้วก็กลับจากตราดมากรุงเทพ
ช่วงที่เกิดเหตุเหลือระยะทางเพียงแค่ห้าสิบกิโลเมตร
ก็จะเข้าถึงเส้นชัยแล้วค่ะแต่ก็มาเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
พลตำรวจตรีธีรพลจินดาหลวงผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด ฉะเชิง เทรา สังเกตง่ายคื
ก็เลยแถลงข่าวจับกลุ่มนายชุติพันธ์บุตรดาเวียงอายุ ยี่สิบเก้า ปี
ซึ่งเป็นคนขับรถตู้คันก่อเหตุนะคะ
เขาก็ให้การรับสารภาพค่ะว่าขับรถชนนักปั่นจักรยานจริงเพราะว่าฝ่าไฟแดง
พอเกิดเหตุแล้วก็หนีไปกบดานที่บ้านพักในอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสะแก้ว
ก่อนจะไปพักที่จังหวัดสะแก้วนั้นก็ขับรถตู้เนี่ยค่ะ
ไปจอดที่อู่ซ่อมรถแห่งหนึ่งในเขตมีนบุรีกรุงเทพมหานคร
โดยอ้างว่ารถไปชนวัวมานะคะแต่ท้ายที่สุดแล้วตำรวจก็จับได้นะคะ
แล้วก็มีการตรวจสอบร่างกายตรวจปัสสาวะพบว่ามีสารเสพติดในร่างกายด้วย
เจ้าตัวก็รับสารภาพค่ะว่าหลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ยก็เสพยาบ้าเพราะว่ามีความเครียดแล้วก็กลัวด้วย

ตอนช่วงเกิดเหตุนะครับ ฝั่งของผู้ตายเนี่ยเป็นสัญญาณไฟเขียว นะครับแต่ฝั่งของรถยนต์ตู้เนี่ยเป็นสัญญาณไฟแดง
ก็แสดงว่า ผู้ขับขี่รถตู้เนี่ยขับฝ่าไฟแดงมาแล้วมาเฉียวชนกับรถของผู้ตาย
ทางข้อมูลของตำรวจก็บอกด้วยว่าพื้นที่ตรงนั้นก็ยังมีไฟส่องสว่างอยู่ ด้วยเนี่ยนะคะ How does random
ส่วนการดำเนินคดีเบื้องต้นนั้นถูกแจ้งสี่ข้อหาค่ะ

ขับรถก่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินของผู้อื่นไม่หยุดรถให้ความช่วยเหลือ
ขับรถโดยฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจรสีแดง
และข้อสี่คือข้อหาเสพยาเสพติดนะคะ
ไปดูข้อมูลจากทางด้านผู้จัดการการแข่งขันรายการนี้หน่อย
บอกว่าทางผู้จัดการแข่งขันก็รู้สึกเสียใจกับอุบัติเหตุครั้งนี้เป็นอย่างมาก
โดยตอนนี้มีการประสานงานกับญาติของผู้เสียชีวิตเป็นที่เรียบร้อย
เบื้องต้นนำศพผู้เสียชีวิตส่งกลับประเทศฟิลิปปินส์ไปแล้วนะคะ
ขณะที่ญาติของผู้เสียชีวิตนั้นก็ต้องการที่จะให้จับผู้กระทำความผิดให้ได้
เพราะว่าทำผิดกฎวินัยจราจรด้วย
สำหรับค่าเสียหายเบื้องต้นนั้นผู้เสียชีวิตได้ทำประกันอุบัติเหตุไว้สำหรับช่วงของการแข่งขัน
แต่ว่ายังคงต้องรอการเจรจาจ่ายค่าเสียหายกับประกันรถด้วยนะคะ